เลื้อยให้สุดและหยุดที่เธอนะฮะ

แต่ว่าคราวนี้เขาออกมาพูดไปแล้ว

แต่ว่าเพราะฉะนั้นแก๊งเพื่อนซี

หลังมีข่าวแพร่สะพัดออกไปว่า
รอบสองแบบสายฟ้าแลบแป๊บกัน
กับคุณแอนพัทธิราเลขาผู้จัดละคร

ก็สร้างความฮือฮายกใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ

ไม่เจอคุณชาคริสเจอเพื่อนซีแก๊งเป็นต่อ
พี่อู๊ดพี่เจี๊ยบพี่เกลือก็เลยไม่พลาด

บอกว่าอยากให้ชาคริสเป็นคนออกมาชี้แจงรายละเอียดด้วยตัวเองจะดีกว่า
ซึ่งที่ผ่านมาเพื่อนก็ทราบว่านักแสดงหนุ่ม
คบหากับว่าที่เจ้าสาวคนนี้อยู่บ้างนะคะ

พร้อมร่วมไปเป็นสักขีพยานในวันพิเศษของชาคริตอยู่แล้วค่ะ

ใช่ไหมลองไปถามดูเดี๋ยวเขาก็ตอบ
ผมก็เคยเจอตัวจริงอยู่บ้างครับ

เพราะว่าช่วงเดือนที่แล้วเราก็ไม่ได้ถ่ายละครไม่ได้อะไร
แต่ก่อนอันนี้ก็เคยไปกินไปทานข้าวกัน

เป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่แบบดูไว้ใช่ไหม

คนนี้ก็ดูชีวิตรักเขาดูเรียบง่าย

แล้วเขาจริงเขาอยากมีความรักที่แบบเรียบ

มันเป็นเรื่องดีอยู่แล้วนะฮะ

อะไรที่เพื่อนเรามีความสุขเราก็มีความสุขด้วยอยู่แล้ว

งานพวกเราก็ไป สำคัญนี้พวกเราต้องไปอยู่แล้วนะ นะฮะ

ไม่อยากให้นักข่าวสัมภาษณ์นานเลยในครั้งนี้

พาดหน้าพาดตาเขาอยู่ตรงนั้นแหละเออ
อย่างว่าแหละเพื่อนสนิทเขาก็พูดเหมือนกัน
อยากให้เจ้าตัวออกมาพูดเองดีกว่า

เอาเป็นว่าเพื่อนในกลุ่มก็เห็นบ่อยนะคะ
ค่ะก็หลายคนเห็นรูปแล้วแหละจากที่เราได้ขึ้นไปนะคะ
ก็หน้าตาน่ารักทีเดียวนะนะคะก็เป็นสาวนอกวงการค่ะแล้วก็เดี๋ยวรอคุณชาคิดนะ
กลับมาจากที่ลาวและเดี๋ยวมาบอกกันว่าความสัมพันธ์นั้นเป็นไปในทางไหนนะคะ